แต่ว่าเกี่ยวเรื่องกับเรื่องของศัยศาสตร์
แต่ว่าอย่างไรก็เป็นพิธีกรรมโบราณเก่าแก่ของชาวล้านนาเขานะคะ

ทดลองเล่นผีหม้อนึ่ง

เอาไว้สอบถามเหตุการณ์ที่ผ่านมาคล้ายกับการดูดวง
ไปติดตามภาพกันหน่อยค่ะ
ราชการจังหวัดพยาวและชาวบ้านค่ะ
ที่จับอยู่คือผีย่าหม้อ
ซึ่งเป็นความเชื่อแต่โบราณของชาวล้านนาว
ว่าผีที่สิงสถิตอยู่ในหม้อนี้

หรือปรึกษาเรื่องปัญหาการงานการเงิน
ตลอดจน ได้หรือเปล่านะไม่รู้นะ
ตลอดจนเรื่องของการแก้เคล็ดคุณสัยต่าง
ภายในงานขวงวัฒนธรรมวัดเชียงทองตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองพยาว
เขาเป็นส่วนหนึ่งของภายในงานนะคะให้เรียนรู้พิธีกรรมโบราณเก่าแก่ของชาวล้านนา
ซึ่งผู้ว่าได้เดินชมแต่ละซุ้มแต่ละชุมชนที่นำไปจัดแสดง
แล้วก็ไปสะดุดตานี่แหละกับซุ้มผีย่าหม้อนึ่ง
ที่มีนางแก้วเขียวสืบวัยแปดสิบเอ็ดปีนั่งอยู่
แล้วก็เชิญชวนให้ผู้ว่ามาเล่นด้วยกันนะคะ
นางแก้วบอกว่าผีย่าหม้อนึ่งไม่สามารถพูดได้
แต่จะใช้วิธีการสั่นโยกไปโยกมาแบบภาพเมื่อกี้นะคะ
แกว่งซ้ายบ้างขวาบ้างเพื่อเป็นการตอบคำถาม
ตนเองเริ่มเป็นสื่อผีย่าหม้อนึ่งนี้ตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี
แล้วก็เป็นรุ่นที่สามของครอบครัวแล้วนะคะ
ส่วนหายที่ใช้เป็นหายนึ่งข้าวคลุมด้วยผ้าสีดำ
มีไม้กระดานสอดแล้วใช้คนสองคนเอามือประคองไว้คนละด้าน

ขันครูนี่ประกอบด้วยกระด้งหมากพลูดอกไม้ทูบสี่คู่

เมื่อขึ้นครูหรือขึ้นขันตั้งเรียบร้อยแล้ว
นางแก้วก็จะถือผีย่าหม้อนึ่งนี้ไปครอบลอยไว้บนขั้นตั้งนะคะ
เมื่อผีย่าหม้อนึ่งเข้าแล้วจะมีอาการโยกไปโยกมาแบบนี้
ครับ อ่านะคะปัจจุบันพิธีดังกล่าวเริ่มเลือนหายไปแล้ว

และยังมีให้เห็นที่ชุมชนท่าวังทองเท่านั้นนะคะ
ที่ยังมีการรักษาและสืบทอดพิธีกรรมนี้ไว้ค่ะ
เขาบอกก็เป็นเรื่องของความเชื่อแล้วก็เป็นเรื่องของความหวังนะครับ
แต่ว่าพิธีกรรมโบราณนี้เรือนหายไป
แล้วก็ผีหม้อนึ่งไม่ใช่เป็นวิญญาณที่จะเข้าสิงคนไง
เป็นผีที่อยู่ในสิ่งของ
ก็เลยต้องทำนายไทยทักด้วยสิ่งของแบบนี้นะครับ